กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ผมก็นั่งฟังมาโดยตลอดนะครับ
ทั้งเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ
ผมก็ขอบคุณในคำอภิปรายของ ท่านประธานสมาชิกทั้งหลาย

และผมคิดว่าทุกคนก็มีความมุ่งหวังที่จะประเทศไทยเนี่ย

วันนี้ผมนั่งไปเช้านี้ผมก็งงงอยู่เหมือนกันว่าวัน
เราพิจารณางบประมาณประจำปีสองพันหกสิบหก
หรือจะไปพิจารณางบประมาณของพักการเมืองใหม่
ซึ่งยังไม่ได้เป็นรัฐบาลในเวลานี้นะครับ
อย่าใช้โอกาสนี้ในการหาเสียง

เรื่องการจัดเก็บรายได้ของรัฐนั้นทุกคนก็ทราบดีว่า
วันนี้เราได้มีการผ่อนคลายผ่อนผันยืดอายุลดดอกเบี้ยอะไรต่างไปมากมาย
เพราะฉะนั้นรายได้ที่จะได้กลับมาก็ต้องแน่นอนครับ

เพราะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องโควิด
เรื่องของสงครามการค้าในเรื่องของสงครามความขัดแย้งในภูมิภาคอื่น
อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ต้องยอมรับนะครับ
แต่สิ่งที่รัฐบาลทำไว้คือการเตรียมการไว้ล่วงหน้า
ก็คือหลายปีที่ผ่านมาได้ทำหลายอย่างนะครับ

เราถึงต้องดูผู้ที่เดือดร้อนมากที่สุด

ว่าวันนี้มีประเทศไทยมีคนจนเท่าไหร่อยู่ใน ภาคส่วนไหนบ้าง

อันนี้ซึ่งมีนโยบายหรือแนวทางปฏิบัติก็คือ
การแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้ารายครัวเรือน
ซึ่งเดินหน้ากำลังเดินหน้าอยู่ในขณะนี้นะครับ
ว่าจะจะช่วยเขาแก้ปัญหาอย่างไร
อันนี้คือการแก้ปัญหาที่มันเป็นการแก้ปัญหาแบบยั่งยืน
สิ่งแรกสำคัญในวันนี้ในสถานการณ์วันนี้สิ่งที่เราต้องมองร่วมกันก็คือว่า
เราจะทำยังไงให้ทุกคนอยู่รอด

ผลสำเร็จหลายอย่างก็มีอยู่นะครับ
คือถ้าจะพูดกันแต่เพียงว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
ผมคิดว่ามันไม่เป็นธรรมมากนักหรอกนะครับ

เมื่อสักครู่ท่านก็พูดมาถึงประเทศที่มีประชากร
ไม่ถึงสิบล้านมั้ง
ที่เขามีรายได้สูงเขาเก็บภาษีสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

เราก็ไม่เราก็ยังไม่ได้ไปรีดเลือดกับใคร

เพราะรู้ว่าประเทศไทยเรายังไม่เข้มแข็งเพียงพอ
ผมอยากทราบว่าที่ผ่ามานั้น
โดยเพราะคนที่ที่อภิปรายรัฐบาล

ตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยหลายปีก็จริงล่ะ

คือเกิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึง

ที่เขาเรียกว่าความเท่าเทียม
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล
ที่ขออนุญาตกล่าวนามนะครับ
สสพรรคเพื่อไทย สสสรันทิมสุวรรณ
ที่บอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลย

ท่านรู้ไหมครับว่าเราให้ความสำคัญการลงทุน

นำมาใช้ในการแก้ปัญหาในการผ่านราชการ

ข้อบังคับกฎกติกากฎหมาย ที่เราต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการปฏิรูปกฎหมาย ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของท่านต้องพิจารณานะครับ ถ้ากฎหมายใดที่เป็นประโยชน์
กฎหมายใดที่จะทำให้เกิด ประโยชน์ต่อแผ่นดินต่อประชาชน
ก็ช่วยกันช่วยกันนะให้มันผ่านมาให้เร็วนะครับ
อย่ามัวแต่ขัดแย้งกันอยู่ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการลงทุนพัฒนา
สิ่งที่มันจะเกิดอย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้รายได้มันจะเกิดขึ้น
หรือจะลดค่ารายการลงอะไรลงมันก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามา
นี่อยู่ในแผนของกพอยู่แล้ว
แต่ขณะเดียวกันถ้ายังไม่พร้อมตรงนี้
เราลดแล้วใครจะทำงานให้ท่าน
ผมให้นโยบายไปแล้วว่าทุกกระทรวงเนี่ยต้องลด
ปริมาณฆาตการลงในแต่ละปี

แล้วประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอาเซียน
ที่พร้อมจะเปิดประตูสู่โอกาสในการเปลี่ยนผ่านสู่โลกโลกดิจิทัล
ทำให้การส่งผ่านข้อมูลรวดเร็วขึ้น
ในปี สองพันหกสิบสี่ ความเร็วเฉลี่ยอินเทอร์เน็ตบ้านของไทย
อยู่ที่ สามร้อยแปด ล้านบิตต่อวินาที

โครงการเน็ตหมู่บ้าน เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หมู่บ้าน ทั้งประเทศ
เข้าถึงการบริการโทรคมนาคมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
แล้วเป็นโครงการที่เราได้รับรางวัลจากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ
จากนั้นจะมีโครงการสายเคเบิ้ลใต้น้ำ
ที่รัฐบาลดำเนินการอยู่เดิมมีอยู่เส้นเดียวนะพึ่งพาเขาด้วย
วันนี้เราจะเราได้ดำเนินการต่อจะช่วยเสริมบทบาทของไทย
ในการเป็นศูนย์กลางดิจิทัลของอาเซียน
เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศ
เชื่อมต่อจีนอินเดียอาเซียน
มีประชากรรวมกันกว่า สามพันสามร้อย คนเกือบครึ่งโลก
มันต้องทำตรงนี้ให้พร้อม ทำปีเดียวก็ไม่เสร็จ
นี่เริ่มมาตั้งแต่ผมเข้ามาในปีแรกจนถึงวันนี้มันได้อย่างนี้ออกมา
ในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการบริหารการแผ่นดิน
เราก็นำมาเริ่มนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูล
ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ วันนี้ก็เอามาใช้ในเรื่องของการ
ให้เกิดสังคมไร้เงินสด พัฒนาแพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายมาตรการต่าง
จนสามารถปฏิบัติการได้จริงในขณะนี้ไม่ว่าจะโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
สามารถจ่ายเงินโดยตรง สิบสี่ ล้านราย ให้กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการ
เชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัตรประชาชน
ก็จะสามารถรองรับการพัฒนาต่อยอดในระบบอื่นตามอีกมากมายที่ท่านว่า
มาให้ประชาชนเข้าถึงประชากรเข้าถึงการบริการภาครัฐอย่างเร็วที่สุดตรงตัวที่สุด
คิดอย่างนี้สิครับ ถ้าท่านบอกว่าจ่ายเงินเท่านี้เท่านั้นเมื่อกี้เนี่ย
ท่านคูณตัวเลขมาที่เท่าไหร่ ท่านหาเงินได้หรือยังตอนนี้
ขณะเดียวกันท่านก็บอกว่า รัฐบาลไม่มีทางอื่นนอกจากจะรีดภาษี
เชื่อมต่อการค้าการลงทุนกับต่างประเทศ
การที่เราจะเลือกว่าเราจะค้าขายกับใครอะไรต่าง
ไม่ใช่ว่าอยากจะขายเขาก็จะซื้อ คงไม่ใช่หรอกครับ
มันมีขั้นตอนอีกมากมายที่ต้องเจรจาต้องต่อรอง
แล้วกฎิกาแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีก
นั่นคือความยากง่ายในการที่ท่านจะขายของกับใคร
เพราะเป็นเรื่องของสัญญาเป็นเรื่องของพันธสัญญาที่มีต่อกัน
มีหลายกลุ่มหลายพวกหลายฝ่าย

ผมทราบดีว่าวันนี้โอกาสของเราคือเรื่องของเกษตรกรรม
ขณะเดียวกันก็ขาดแคลนเรื่องของพลังงานหรือปุ๋ยหรืออื่น
รัฐบาลก็ต้องหาวิธีการที่จะทำให้ได้
แต่ไม่ใช่ว่าประกาศโครมโครมไปซื้อจากโน่นซื้อจากนี่ซื้อจากนั่น

ในเรื่องโครงข่ายเหล่านี้ เรานำไปสู่ในเรื่องของเรื่องสาธารณสุขด้วย
เรื่องโครงการศรีราชสมาร์ทฮอสพิทอล โรงพยาบาลอัจฉริยะ
สถานีกลางบางซื่อสถานีเป็นสถานีอัจฉริยะ
ยกระดับการให้บริการด้วยเทคโนโลยีหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น
แล้วเกิดขึ้นมาแล้วในหลายที่ด้วยกัน
ไม่พูดถึงเลยท่านพูดถึงแต่ไอ้นี่ก็ไม่มีไอ้นั่นก็ไม่ทำ
เวลาพูดก็ไม่ฟัง แล้วก็หาทางโจมตีให้มากที่สุด
ผมจำเป็นต้องชี้แจงนะครับไม่งั้นประชาชนก็ก็ตามไปหมดอะ
ให้เขาเลือกให้เขาเข้าใจนะครับว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับรัฐบาลได้อย่างไร
เวลาท่านได้เป็นรัฐบาลท่านก็ต้องทำแบบผมนี่แหละครับ
ทำยังไงประชาชนจะร่วมมือผมไม่โทษใครอะ แต่หลายอย่างมันต้องร่วมมือ
ร่วมมือเข้าใจคำว่าร่วมมือไหม
อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ยังไม่เห็นด้วยผมก็จะรับไปพินา
งบประมาณต่างที่เสนอมาทั้งหมดเสนอมาผ่านข้างล่างขึ้นมาเกือบทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะท้องถิ่นจากจังหวัด ขึ้นมา
นะครับ กระทรวงทบวงกรมก็ผ่านกันขึ้นมา
คณะทำงานสำนักงบประมาณสภาพัฒน์คณะกรรมการตรวจสอบแผนการโครงการ
อยู่ดีจะไปตั้งโครงการเองมันทำไม่ได้หรอกครับ
เพราะเรามาจากข้างล่างขึ้นมา แล้วมาดูที่อันไหนที่รัฐบาลจะลงทุนเอง
เพราะมันเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ อันนั้นเป็นโครงการที่รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบาย
มันจะได้ไปสอดประสานกับข้างล่าง ที่ท่านพูดที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นโครงการที่มาจากรัฐซึ่งผมไม่ปฏิเสธ รับเข้ามา
แต่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาระดับล่างขึ้นมาด้วย ข้างบนก็จะมาตรวจสอบคัดกรองความถูกต้อง

ถ้าเราไม่ขึ้นภาษี เราก็ต้องหารายได้ใหม่ขึ้นมา
รัฐบาลพยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะหารายได้ใหม่จากในเรื่องของผลงานวิจัยและพัฒนา
ซึ่งก็เดินหน้าไปมากมากพอสมควร วันนี้รัฐบาลก็ปรับแก้ว่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณภาครัฐเนี่ย จัดซื้อ
สินค้า หรือ ผลงานวิจัยพัฒนาในประเทศ
ซึ่งเกี่ยวพันธุ์ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชน ในทุกภาคธุรกิจในเรื่องของอาหารการกิน
นั่นคือความเข้มแข็งของประชาชนที่เขารวมตัวกัน
ท่านต้องทำให้ประชาชนรวมตัวกันให้ได้รวมตัวกันสร้างสรรค์

ไม่มีใครบริหารได้หรอกครับท่ามกลางความขัดแย้ง
ในเรื่องของการปรับยอดหนี้สาธารณะอะไรที่ว่า
มันก็จำเป็นเพราะท่านก็เห็นแล้วว่ามีมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ท่านก็จะให้ต้องเป็นไปตามนี้เป็นไปตามนั้น
และถ้าไม่ปรับมันจะไปได้ไหม
แล้วปรับมันผิดกฎหมายหรือเปล่ามันก็มีกฎหมายผมก็ไม่อยากจะปรับหรอก
ถ้ามันดีขึ้นถ้าไม่มีอะไรเราก็ลดลงไปเท่าเดิม
ไม่ใช่แช่ไปโน่นตลอดชีวิตตลอดชาติเมื่อไหร่ล่ะ

ในเรื่องของหนี้ครัวเรือน แน่นอนครับมันต้องเพิ่มขึ้น
มันต้องเดือดร้อนแน่นอนแล้วคิดว่าผมจะไม่รู้สึกเหรอ
ผมไม่เห็นใจคนเป็นหนี้เหรอผมไม่เห็นใจคนจนเหรอ
แต่มันมากอย่างที่ท่านต้องการ ยังทำไม่ได้เพราะว่างบประมาณมันจำกัด
ท่านคูณตัวเลขมา ท่านบอกว่าสามพัน
ท่านคูณสามพันฟังดูเหมือนง่ายเหมือนน้อยพันหนึ่งสองพันสามพัน
ท่านครูว่ากี่ล้านคนครับมีข้อมูลหรือเปล่าคนจนมีกี่ล้านคน

ผมบอกนโยบายเราคืออยู่รอดปลอดภัย แล้วก็พอเพียง
หนี้สินลดปัญหา ปลอดภัยทั้งสุขภาพปลอดภัยทุกเรื่อง
ท้ายสุดก็คือเกิดความยั่งยืน มันต้องเดินอย่างนี้
ถ้าลื้อทั้งหมด ถ้ามีโอกาสท่านทำนะครับ

ในเรื่องของน้ำบาดานจะมีพูดว่าน้ำบาดานขนาดเล็กขนาดใหญ่
มันก็มีความเป็นทั้งสองอย่างแต่เราก็เพิ่มการลงทุน
เพิ่มงบประมาณในการทำโครงการขนาดใหญ่ อย่างที่ว่า สิบเจ็ด จังหวัด
อย่างเช่นที่เราขวัญนี่ก็ปรับกระบวนการอยู่
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยไปยังทุกจังหวัดที่มันมีปัญหาเรื่องน้ำบาดาน

ถึงจะมีปริมาณน้ำที่ใช้ที่เพียงพอในการอุปโภคบริโภค

รัฐบาลคิดรัฐบาลทำ มันการริเริ่ม
ต้องซื้อเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาใหม่
มันต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละครับใช้งบประมาณทั้งนั้นแหละครับ
นี่คือสิ่งที่ดีมันเกิดขึ้นแล้ว
ท่านพูดเหมือนมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
อันนี้ผมก็จำเป็นต้องพูด
ในเรื่องของการใช้งบกลาง
ท่านบอกงบกลางมีไว้เหลือเฟือมากมายนายกไว้ใช้เอง ไว้เอื้อประโยชน์
ท่านพูดอย่างนี้ท่านพูดท่านพูดแบบไม่มีหลักการอะไรเลยนะ
หลักการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินมีทุกมีกฎหมายอยู่ทุกข้อทุกระเบียบ
ใช้เงินตรงไหนยังไงอะไรยังไง ตรวจสอบสิครับ
ผมไม่เคยชี้นะผมไม่เคยชี้ว่าไปทำโครงการนี้ไปทำโครงการนั้น
ผมคือนายกรัฐมนตรี คือกำหนดนโยบาย ติดตามกำกับดูแล
หาสิ่งใหม่มาคิดเอาวิสัยทัศน์มาเอ้ยไปทำเรื่องนี้
คิดดูที่ได้ไหมถ้าเขาบอกคณะทำงานอีกร้อยคนอีกพันคน
เขาบอกทำไม่ได้ ต้องทำแบบนี้ผมก็ฟังเขา
ผมไม่อยากย้อนกลับไปที่เก่า ผมทำงานข้าราชการมาแปดปี
อย่างที่ท่านว่าผมรู้อะไรเยอะแยะมากมาย

ถูกครอบงำไหม ถูกสั่งการไหม

เคยปรึกษาข้าราชการไหมเคยดูแผนสภาพัฒน์ไหม เคยดูครับ
เคยรู้จักคำว่ายุทธศาสตร์ไหมไม่เคยอ่านไม่เคยดู
เพราะเป็นนายรมตรีสั่งได้หมด
สั่งถึงผู้ว่าสั่งถึงท้องถิ่น ทำนี่ทำโน่น

ขั้นตอนเขามีครับ ไปทบทบทวนใหม่แบบ
การจัดทำงานมายังไง มันมาเริ่มจากที่ไหน

งบบูรการนั้นเป็นงบที่ในกรณีที่เป็น

แต่ละกระทรวงที่รับผิดชอบโดยตรงนะไม่เพียงพอ
หรืองบประมาณหรือหน่วยงานอื่น

เพื่อทำงานร่วมกันให้สำเร็จไปพร้อมกัน
ไม่ใช่แก้อย่างหนึ่งอีกห้าอย่างไม่ได้แก้
นั่นก็ถึงมีงบบูรการขึ้นมา

มันก็ตั้งมาตั้งนานแล้วจังหวัดกลุ่มจังหวัดเนี่ย
เป็นช่องทางอะไรช่องทางที่ผมไปเติมให้
ไปประชุมขอมา ตรงนั้นตรงนี้
ที่ไม่มีงบประมาณประจำปีอยู่ผมก็ให้งบกลางลงไป
ที่ประชุม กรรมการคัดกรองทุกอย่าง
ในเรื่องของการปรับลดบุคลากรผมพูดไปแล้ว
ต้องจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือทดแทน
ต้องเตรียมอุปกรณ์ ต้องเตรียมระบบโครงสร้างพื้นฐาน

ทุกอย่างมันไม่ทันใจหรอกครับ
ตราบใดที่เรายังไม่มีเงินเพียงพออย่างท่านว่าเมื่อกี้นี่
อย่าไปเปรียบเทียบประเทศที่เขามีรายได้สูง มากนัก
เราต้องพยายามไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้
แต่ความแตกต่างบริบทของประเทศไทย
มันต่างกันยังไง ดูตรงนี้ด้วย
ผลงานวิจัยวิจัยและพัฒนาท่านตามฟังบ้างหรือเปล่าหรือเปล่า
ว่าเขามีผลงานเท่าไหร่กี่ร้อยชิ้นมาแล้ว

เปิดดูบ้างครับเขาพูดก็ไม่ดูไม่ฟัง
โดยงานแถลงชี้แจงก็ไม่ฟัง

ก็เรื่องของท่าน ผมก็จำเป็นต้องพูดตรงนี้
ต่อไป ในเรื่องของ
ประเด็นคำถามงบประมาณร้อยละสี่
เป็นรายจ่ายบุคลากรภาครัฐและอื่นรวมละร้อยละ
สิบ ซึ่งเป็นรายจ่ายประจำ
เป็นค่าใช้จ่ายในอดีตแทนที่จะเป็นเรื่องของอนาคต
เหลืองบประมาณโครงสร้างตามโครงสร้างเพียงร้อยละสามสิบ

แล้วเราก็ต้องทำกิจกรรมที่จะหาเงินเพิ่มเข้ามาให้ได้
ด้วย การวิจัยและพัฒนาการลงทุน
คือท่านบอกว่าไอ้นี่ก็ต้องดูแลไอ้นั่นก็ต้องลงทุน
รัฐบาลไม่ต้องกู้มากนัก
มันไปได้ไหมมันย้อนแย้งกันไหม นะ
ถ้าเราพิจารณาในเรื่องงบบุคลากรภาครัฐที่

ถ้าโดยข้อเท็จจริงจะพบว่า
ค่าใช้จ่ายบุคลากรดังกล่าวเป็นไปเพื่อดูแลทุกสุขของประชาชน
เช่นเงินเดือนของบุรกรทางการแพทย์

งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท
เพื่อจะนำมาใช้ในการดูแลและบริการประชาชนที่เจ็บป่วย
หรือบริการด้านสาธารณสุขตลอดจนงบประมาณด้าน
บุคลากรด้านการศึกษาของศึกษาธิการ

หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง อัตรา งบประมาณ สองแสนสี่พัน ล้านบาทเป็นต้น
ทั้งนี้เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ
และช่วยประเทศมีความพร้อมในการรับมือต่าง

มันเพิ่มมาจากตรงไหนอะไรยังไง
ในขณะที่รายจ่ายประจำนอกเหนือจากรายจ่ายบุคลากรภาครัฐ

ส่งเสริมให้ชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี

และสังคมกลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสผู้สูงวัยผู้พิการและเด็ก
รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมมีความอยู่ที่ดีขึ้น
บรรเทาปัญหาความยากจนและสามารถพึ่งพาตัวเองได้
มันต้องใช้เวลา มันต้องพุ่งเป้า
มันต้องหาข้อมูลจริงลงพื้นที่
ทีนี้เดินลงไปแล้ว หาตัวคนจนแล้วจนจากอะไร
แล้วเขาควรจะมีเมนูอะไรที่ให้เขาไปแก้ให้เขาไปใช้ให้เขาไปทำ นะครับ
ในระหว่างนี้ ก็ช่วยเหลือให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ใช้คำว่าอยู่รอด ทุกอย่างอยู่รอดหมด
ทำให้เขาอยู่รอดเพราะฉะนั้นงบมาเงินกู้ทั้งหมดที่ได้มาทั้งหมด
ใช้เรื่องการรักษาพยาบาลใช้เรื่องโควิด
ใช้เรื่องของการที่จะทำให้เขาอยู่รอด
เพื่อจะไม่ลดแรงงานลดการจ้างงาน
แรงงานก็ได้รับการดูแลตาม กองทุนประกันสังคมไป
ท่านตามดูสิครับ มันต้องทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันทั้งหมดอะ
ในเรื่องของ งบกลางที่ว่านั้นนะครับ
ผมบอกไปแล้วว่ามันใช้หลายอย่างด้วยกัน
ทั้งในเรื่องของโควิด ทั้งในเรื่องการดูแลแก้ปัญหาความเดือดร้อน
ทุกธุรกิจรัฐบาลก็เข้าไปดูแล
โรงงานอุตสาหกรรมเราก็ให้ดูแลให้สามารถเปิดทำงานได้

แต่ในประเทศไม่พอใจ
ทุกอย่างที่ทำที่ไทยทำวันนี้นะ
ผมไปเวทีต่างประเทศได้รับความชื่นชมอยู่หลายเรื่องด้วยกัน

เพราะเราคือเราเราคือกฎหมายของเราหรือคือรัฐธรรมนูลของเรา
หลายประเทศเขาก็ทำตามรัฐมนูลของเขากฎ
ระบอบการปกครองที่มันต่างกัน
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ของเราทำไม่ได้ซะเยอะ
ถ้าเราสามารถที่จะปลดล็อกทุกอย่างได้เหมือนเขาเนี่ย
ผมคิดว่าทุกคนมาหมดประเทศไทย
ไม่ใช่ผมไม่ตามไม่ใช่ผมไม่คุยไม่ใช่ผมไม่เจรจา
ไม่ใช่ว่าผมไม่ร่วมมือไม่ทำอะไรเลย

มันก็ต้องพูดอะ
ในเรื่องของงบประมาณให้ องค์การปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความเหลื่อมล้ำ
อันนี้ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติวิธีงบประมาณสองพันร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
วันนี้เราก็จัดสรรเงินให้ลงไปตามประกาศคณะกรรมการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

วันนี้ท่านต้องดูว่าภารกิจอปทมีกี่ด้านหกด้าน

ก่อสร้างบำรุงรักษาถนนและสะพาน

เบี้ยยังชีพ เบี้ยยังชีพคนพิการ เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์
การจัดระเบียบชุมชนสังคมและรักษาความสงบเรียบร้อย

การบริหารจัดการและรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
การควบคุมไฟป่าการจัดการขยะมูลฝอย
ด้านศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น

สำนักงานก็ต้องจัดสรรงบประมาณ

ให้อบทสามารถดำเนินกิจการบริการสาธารณะ

เป็นไปตามภารกิจที่ถ่ายโอนให้แก่อบทเพิ่มขึ้น

คณะกรรมการกระจายอำนาจ

รัฐบาลก็ต้องเอากลับมาทำหรือเปล่า อะไรที่เขาทำได้ก็จะมอบหมายให้เขาทำไป
ดีสิครับถ้าเขาทำได้จริงอะ ก็ฝากความหวังไว้ด้วยแล้วกัน
ขอบคุณอปทนะครับที่เข้าใจ
ออนุญาตกล่าวนามพรรคเพื่อไทยนางมนพรเจริญศรี
เป็นการเอาที่ดินสอบประกอบแต่เดิมเป็นที่ทำมาหากินหาเลี้ยงชีพของเกษตรกร
มาปรับทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผมบังคับเขาได้เหรอ?

จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องรับฟังเองทุกเรื่องนะครับ
ไม่ใช่มีรัฐบาลใช้อำนาจอำนาจ สั่งเขาได้ไม่หมดหรอกครับ
สคบได้รับการจัดสรรงบประมาณปี หกหก จำนวน สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
เป็นงบประมาณของโครงการศูนย์ธุรกิจพัฒนาเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
เพื่อเป็นการใช้จ่ายในการจัดหาพื้นที่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
โดยใช้ที่ดินสอบประกอบ ท่านบอกว่าทำการเกษตร
ข้อมูลสำรวจแล้วว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นดินปนทรายไม่อุ้มน้ำ
ไม่สามารถสร้างมูลค่าได้สูงและเดิมเกษตรกรสามร้อยห้าสิบราย
ปลูกยางพารามันสัมปะหลังสับปะรดมะพร้าวปาล์มน้ำมันเป็นต้น
เกษตรกรมีรายได้จากการประกอบอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรเช่นค้าขาย
พนักงานบริษัทเอกชนรับจ้างทั่วไปและธุรกิจส่วนตัวเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นการนำที่ดินสอบประกอบที่ทำได้ตามกฎหมาย
มันต้องมีกฎหมายเฉพาะพิเศษออกมาไง
เพื่อจะมาพัฒนาเมืองจะเป็นการสร้างแรงงานใหม่
สำหรับคนในพื้นที่และคนจากภายนอกประมาณ สองแสน ตำแหน่ง
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งน่าจะมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า
และสกพอได้สำรวจรับฟังคิดเห็น
ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียประชาชนชุมชนที่เกี่ยวข้องแล้ว
เกษตรกรดังกล่าวเห็นด้วยยินดีเข้าร่วมโครงการ
ทั้งนี้สคบจะต้องชดเชยสิทธิ์ สิทธิในการใช้ประโยชน์ที่ดิน
แก่เกษตรกรที่ใช้ประโยชน์ที่ดินอยู่ก่อน
นอกจากนี้ได้สิทธิแก่เกษตรกรในการเข้าร่วมลงทุน

ได้ทั้งค่าชดเชยได้ทั้งเยียวยาและได้ผลประโยชน์ตามมาอีก
จากการลงทุนดังกล่าวนั่นคือแนวทางใหม่ที่เราได้ปรับไป
นะครับ โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินสระบุรี นครราชสีมา
กรณีวงเงินขาดไปจำนวนร้อยบาท

สาเหตุเนื่องจากการจัดสรร นั้นไม่มีปรากฏรายการในเอกสารงบประมาณปี
สองพันหกสิบห้า เนื่องจากจัดสรรครบวงเงินแล้ว สองล้านหนึ่งแสน
สองหมื่นห้าพันสี่สิบเจ็ดจุดสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้าน
สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท มันมีเศษหนึ่งร้อยอยู่
หลวงแจ้งว่ารายการดังกล่าวมีเงินกันปีหกสามได้พับตก
บาทเป็นผลให้ปีงบประมาณปีสอง
จึงต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเงินพับตกดังกล่าวจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อย บาท
ปัดเศษลง สี่สิบแปดจุดสองหก บาท ซึ่งปรากฏในเอกสารงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก ดังนี้
ปีห้าเก้าถึงหกสามไอ้ทางหลวงเส้นนี้นะ ตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งล้านพี่จุดหนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน กว่าบาท
ปีหกสี่ตั้งไว้ สามร้อยหกสิบสอง ล้านบาทกว่าเศษๆปีหกห้าไม่ได้ตั้งไว้หกหกไม่ได้ตั้งไว้

แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยบาทเขาปัดเศษออกไป สี่สิบแปดจุดสองหก บาท

ไปตามข้อที่จริงแล้ว ผมขออนุญาต
ใช้เวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับจริงๆผมมีเรื่อง
พูดได้ทั้งวันเพราะผมทำผมทำ
นั่นแค่เรื่องของเราทุกสิ่งที่เราทำในอาทิตยาเทศปังครับ
ทำงานเป็นร้อย กี่คณะขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย
ไม่ใช่คิดเองคิดคนเดียวคิดสิบคนคิดยี่สิบคน
ไม่ต้องยกยังไม่ต้องประท้วงผมอะตอนเนี้ย ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ท่านประธานครับ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับ นิดเดียวครับหนึ่งนาที
ใช้พาดพิงตรงไหนครับ เมื่อกี้ท่านนายกบอกว่า
ใช้เวทีงบประมาณของประชาชนเป็นการหาเสียงจากพรรคฝ่ายค้านใหม่
ที่ยังไม่มีโอกาสเป็นรัฐบาลก็อยากจะขอชี้แจงกับท่านรัฐมนตรีว่า
นี่คือเวทีที่พิทักษ์ภาษีประชาชนถ้าติท่านอย่างเดียว
แล้วไม่มีอะไรใหม่มานำเสนอท่านท่านก็หาว่า
เป็นเรื่องของการเมืองแต่นี่คือสส ของเอ้ยของผมก็พยายามที่จะเอาอะไรใหม่ๆ
เมื่อการเปรียบเทียบกับต่างประเทศเปรียบเทียบกับวิธีในการหารายได้

และไม่ต้องกลัวครับเมื่อถึงเวลาของพวกผมเมื่อไหร่พวกผมทำแน่นอนครับขอบคุณครับ

ท่านประธานครับขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
คุณหมอชนน่านเหรอ เชิญเชิญ

ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่านศรีแก้ว เพื่อไทยจังหวัดน่านในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน
ขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสั้นๆครับ จริงๆอยากจะกลับเรียนท่านประธานขอให้ท่านนายกอยู่
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับท่านเลยนะฮะ ไม่เป็นไร ผมฟังคำตอบท่านนี้เนี่ย
ท่านยังกล่าวหาสภาอยู่ ครับท่านท่านท่านผู้นำ พูดเลยครับ
ท่านนายกยังกล่าวหาสภาอยู่ในคำตอบของท่านนะครับให้ร้าย ป้ายสีสภาทำให้สภาเสียหาย
โดยเฉพาะโดยรวมเลยนะครับ ถ้าตีความตามท่านนายกพูดเนี่ย สภารัฐสภาเนี่ย ผิดทั้งหมด
โดยเฉพาะประเด็นที่ผมได้ อภิปรายนำเมื่อวานเรื่องของงบลงทุน
เปรียบเทียบงบลงทุนปี สองพันหกสิบห้า กับงบลงทุนปี
ผมชี้ให้เห็นว่าท่านจัดเก็บรายได้หารายได้ไม่ได้
จะทำให้งบลงทุนเนี่ยมินเมต่อการผิดพรบวินัยการเงินการคลัง
แล้วก็ชี้ให้เห็นแล้วก็มาปีหกสิบห้าเนี่ยท่านประธานครับ
ผมก็ชี้ให้ตัวเลขเห็นพรรคเสรีรวมไทยอภิปรายเหลือ สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ครับ
จากตั้งไว้ ยี่สิบจุดสี่ ไม่เกินไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของวงเงินงบประมาณ
ท่านมาตอบบอกว่า ผมนะตั้งแล้วทำถูกกฎหมายแล้วตั้งให้แล้ว
แต่กรรมนิการและสภาไปตัดลดให้เหลือ สิบเก้า
นี่ไงโยนผิดให้สภาโทษคนอื่น ผมกลับเรียนท่านประธานครับ
ถ้าผมไม่ชี้แจงเนี่ยสภาเราเสียหายเลยทั้งกระบวนการนะครับ
กลับเรียนผ่านท่านประธานไปบอกท่านนายกฝากท่านนายกเลยนะครับ
หน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่อนุมัติงบประมาณครับ
อนุมัติงบประมาณในการอนุมัตินั้นถ้ารายการใดไม่เหมาะไม่สม
มีสิทธิ์ที่จะปรับลดครับ ไม่ว่างบก้อนใด
เว้นแต่กฎหมายบรรยัติห้ามปรับลดเท่านั้น ต้องเป็นกฎหมายบัญญัตินะครับ
งบลงทุนเนี่ยกฎหมายไม่ได้มาหยัดห้ามปรับลด
ท่านขอซื้อเครื่องบินมาซื้อเรือดำน้ำมาเราปรับลดได้ทั้งหมด
ปรับลดได้นี่เป็นหน้าที่พวกเราครับ
ท่านบอกว่าเมื่อปรับลดแล้วทำให้เม็ดเงินมันลดลง
หน้าที่ต่อไปนะครับเมื่อพวกเราปรับลดแล้วเนี่ย
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องใช้ส่งใช้
โครงการขอใช้งบแปรยติหรืองบปรับลด
เราก็มีหน้าที่จะอนุมัติงบปรับลดนั้น ให้กับโครงการที่ท่านขอมา
ท่านเองต้องไปดูว่ามีกฎหมายอะไรเกี่ยวข้องที่จะต้องขอมา
ใช้เงินที่เขาปรับลดไว้ปีที่แล้วเนี่ยปรับลดไว้หนึ่งหมื่นหกพันล้าน
โครงการที่ท่านขอมาเนี่ยท่านไม่ของบลงทุนมา
มีรายการที่กรรมธิการอนุมัติสภาอนุมัติตามที่ท่านขอ
มันทำให้ตัวเลขท่านเพี้ยนไป โทษสภาไม่ได้ครับ
หน้าที่เราไม่ได้หน้าที่ในการที่จะคุมว่าตั้งอย่างไร

ไม่ควรแสดงภาวะอย่างนี้ในการโยนผิดให้คนอื่น
แม้กระทั่งหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติท่านยังล่วงเกินเลย
ไม่เหมาะจริงครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย
ตอบในสภานี้ท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ
ฝากท่านนายกไปบอกคนเขียนโพยให้ทั้งด้านหลังด้วย
เวลาเขียนโพยอย่าใส่อารมณ์มาด้วย
เขาเขียนแล้วใส่อารมณ์มาด้วยทำให้ท่านนายกมีอารมณ์
ขอบคุณท่านประธานครับอันนี้คือสิ่งที่เสียหายมาก
ในการโยนผิดให้คนอื่นขอบพระคุณครับ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับท่านประธาน ไม่นานครับ ขอแค่ครึ่งนาทีครับ
ผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยนะครับ
พรรคเพื่อไทย ตามที่ท่านนายกได้กรุณามาตอบนะครับ
จริงต้องขอบคุณที่มาช่วยยืนยันด้วย
เพราะว่าสิ่งที่ท่านนายกตอบมาเนี่ยเหมือนข่าวที่ผมอ่าน

เราทำนู่นเราทำนี่เราทำนู่นนี่นั่นมากมายนะฮะ
แต่สุดท้ายตอนงบประมาณออกมาไม่เป็นอย่างที่ว่าเลย
อันนี้ผมก็ฝากท่านนายกนะฮะ
ผมเห็นท่านชอบอ่าน

ขาวคาดแดงท่านจะเห็นความตลก
ความไม่เหมาะสมเยอะแยะมากมายครับ

ไม่ว่าจะเป็นงบจ้างที่ปรึกษาหรืองบค่าก่อสร้างต่าง
รวมถึงระบบราชการครับที่ท่านนายกบอกว่า
เดี๋ยวเราจะเอาเทคโนโลยีมาแทนบุคลากรต่างๆนะครับ
แต่งบบุคลากรเนี่ยขึ้นทุกปีเลยครับท่านประธาน
งบบุคลากรนี้ไม่มีลดเลยฮะ

แล้วก็อย่างที่ผมอภิปรายไปว่า

ท่านนายกก็บอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขามีรายได้เยอะแยะมากกว่าเรามากมายนัก
ผมก็เรียนตรงนี้นะฮะว่าถ้าไม่เปรียบเทียบกับคนเก่ง

ผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับท่านนายก
ครับก็ต่างก็แสดงเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับ
ไม่เป็นไรได้ใช้สิทธิ์พาดพิงกันทั่วหน้า